ไปดูที่ระยองครับกลุ่มนักเรียนหรือจะเรียกนักเลงดี
ยกพวกมาเป็นสิบคนไปรุมนักเรียนอีกฝั่งสามคนคุณผู้ชมฮะไม่แคร์สายตาคนแถวนั้นเลยอะ
วงจรปิดครับเผยให้เห็นกลุ่มนักเรียน ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมานี่
รายเรียงกันมาห้าคันไปจอดที่บริเวณวงเวียนสตาร์ตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองระยองครับ
เข้าไปจอดแล้วหลังจากนั้นลงจากมอเตอร์ไซค์เข้าไปรุมทำร้ายชกต่อยนักเรียนชายอีกฝั่งที่มากันแค่สามคน
คร่อมมอเตอร์ไซค์อยู่บริเวณจุดจอดรถ พอซัดได้ที่แล้วนะก็ขี่รถหลบหนีไปอย่างรวดเร็วเลย
เหตุเกิดช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ โอ้โห แล้วคนแถวนั้นก็เยอะด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นบริเวณห้างครับ
สอบถามพนักงานรปภศูนย์การค้าสตาร์เนี่ยบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุ นักเรียนชายสามคนที่กำลังที่โดนทำร้ายเนี่ยกำลัง จะพากันกลับบ้านตรงนี้เลยเหรอครับ
เลยครับ และกลุ่มผู้ค้าผู้ขายที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ย ไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้
เป็นนักเรียนแท้แทนที่จะตั้งใจเรียนนี่มาตั้งใจต่อยครับ
ชกต่อยกันสร้างความวุ่นวายให้กับชาวบ้านแล้วก็พ่อค้าแม่ขายแถวนั้น
นักเรียนชายสามคนที่โดนทำร้ายไปตอนนี้ก็ไปแจ้งความไว้แล้วคุณผู้ชม
ไปแจ้งความที่สภ.เมืองระยองให้เจ้าหน้าที่ติดตามจับกลุ่มกลุ่มที่ก่อเหตุ
มาดำเนินคดีแล้วครับโอ้โหมากันตั้งสิบคนนะ ฮะ